คุณผู้ชมครับนโยบายการเชื่อมโยงประเทศเข้ากันกับประเทศอื่นๆในอาเซียนเป็นสิ่งสำคัญของทุกประเทศครับ
ล่าสุดนะครับรัฐบาลของมาเลเซียมีการลงนามความร่วมมือกันกับรัฐบาลของสิงคโปร์
ในการสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมทั้งสองประเทศ
นโยบายนี้จะส่งผลอย่างไรกับเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศแล้วก็ประเทศอื่นในภูมิภาคนี้
บางกอกแบงค์เบอร์หาดสำนักงานใหญ่ประเทศมาเลเซีย
อินสดมาจากประเทศมาเลเซียนะครับ

ลงนามร่วมกันของสองประเทศสิงคโปร์กับมาเลเซีย
ส่งผลต่อนัยยะสำคัญทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศแล้วก็ประเทศอื่นในภูมิภาคนี้อย่างไรบ้างครับ

หลักๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยจะส่งผลดีให้กับประเทศมาเลเซียและก็สิงคโปร์
แต่ว่าอันนี้เนี่ยโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ค่อนข้างใหญ่
น่าจะใช้เวลาประมาณสิบปีนะฮะ

เพราะหลักๆเนี่ยอันนี้เนี่ยจะมี เก้า สถานีด้วยกัน
สถานีของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะอยู่ในในประเทศของ มาเลเซีย
และหนึ่งอันอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะระยะความยาว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
เพราะฉะนั้นอันนี้ส่งผลให้ดีให้กับมาเลเซียโดยตรง
เป็นอะไรที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศมาเลเซียโดยตรง
ครับครับโครงการนี้ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดจะมองในแง่ของอุตสาหกรรม
ในส่วนที่เราน่าจะลงทุนของมาเลเซียตอนนี้อุตสาหกรรมของมาเลเซียจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
อันนี้นอกเหนือจากตัวโครงการอันนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเฉพาะโครงการนี้
ถ้าเป็นผลต่อเนื่องจากโครงการนี้มีโครงการไหนหรือว่าอุตสาหกรรมไหนน่าสนใจเพิ่มเติมบ้างไหมฮะ อ๋อครับ
แต่นอกเหนือจากนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเรามองในมุมมองของคนไทยที่อยากจะไปลงทุนในประเทศมาเลเซียเนี่ย
แต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูว่าเพราะว่าคนของที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นมุสลิมนะฮะก็ต้องดูว่า อะไร อืม
ที่ที่เหมาะสมกับ consumer ประเภทนี้นะครับว่าจะเข้ามาครับ แสดงว่าตอนนี้เรามีโอกาสในการจะไปลงทุนในมาเลเซียเพิ่มมากขึ้นมีคำแนะนำไหมครับว่าคนไทยเองถ้าจะไปลงทุน
เราควรจะหาช่องทางไหนไปที่อุตสาหกรรมไหนหรือว่าต้องศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มาเลเซียอย่างไรบ้างครับ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะฮะก็คือแน่นอนถ้าก่อนจะมาลงทุนก็ควรจะต้องศึกษานะครับ
ซึ่งทางนี้เนี่ย เขาจะยกระดับไอ้เรื่องของ รายได้ของเขามากขึ้นเนี่ย
แต่แน่นอนตอนนี้ริงกิตก็ค่อนข้างอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนไทยที่จะมามาลงทุนณเวลานี้
ครับคุณเจรวิทย์ครับตอนนี้ภาพรวมเศรษฐกิจของมาเลเซียเป็นอย่างไรบ้างเขามีแผนกระตุ้นอย่างไรบ้าง
ทำให้นักลงทุนนั้นมีโอกาสจะไปลงทุนได้ง่ายมากขึ้นบ้างไหมครับมีการปรับแผนอะไรบ้างไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยตกตกต่ำค่อนข้างเยอะ
ก็หวังหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ทางเราเองก็ยังมองว่าปีนี้เนี่ย
ยังไม่แน่นอน ครับสั้นเลยครับมาเลเซียตอนนี้เป็นโอกาสทองของคนไทย
จะไปลงทุนเหมาะสมไหมครับช่วงนี้ เออไม่เร็วครับเอ่อต้องต้องดูฮะแต่แต่มามาปรึกษากับทางแบงก์กรุงเทพได้ครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณคุณจิรวิทย์มากนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับผมครับผม
คุณจีรวิทย์สุพัฒนากุลนะครับเป็นรอง